ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ต้องเรียกว่าเป็นปีแห่งวิกฤตสื่อสิ่งพิมพ์

มีสื่อสิ่งพิมพ์หลายๆ หลาย ๆ เล่มเลยนะคะที่เรารู้จักกันดีแล้วก็ปิดตัวไป ค่ะ
ล่าสุดก็ช็อกหัวใจนักอ่านอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่านิตยสารอย่างคู่สร้างคู่สม เป็นฉบับล่าสุดที่ประกาศปิดตัวลงแล้วนะคะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวช็อกแฟนนักอ่านส่งท้ายปลายปีกันไปเลยค่ะ
เพราะว่านิตยสารคู่แผงหนังสือไทย คู่สร้างคู่สมอยู่มานานแล้วนะคะ
เป็นสื่อสิ่งพิมพ์อีกฉบับที่ไม่สามารถต้านทานกระแสออนไลน์ได้
ก็ต้องปิดฉากลงด้วยการสร้างตำนานไว้ในวงการสื่อ
ยาวนานถึง สามสิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ
กำลังจะครบ สามสิบแปด ปีในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า
ฉบับสุดท้ายนะคะก็คือฉบับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เป็นฉบับที่ หนึ่งพันห้าร้อย ของคู่สร้างคู่สมแล้ว
นายดำรงพุทธนานผู้ก่อตั้งนะคะ
ก็เปิดใจถึงการลาแผงหนังสือช่วงเย็นวันนี้เองค่ะ

รับบอกว่าสาเหตุที่ต้องเลิกทำคู่สร้างคู่สม
ก็มาจากพฤติกรรมที่คนไม่อ่านหนังสือจากนิตยสาร

แต่หันมาอ่านผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์

หันมาเสพข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดีย
ก็แน่นอนค่ะ กระทบในยอดจำหน่ายที่เคยรั้งอันดับหนึ่งมาตลอด
เหตุผลนี้ก็คงไม่ต่างกับนิตยสารฉบับอื่นๆ
ทยอยปิดตัวไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
นิตยสารคู่สร้างคู่สมเนี่ยวางจำหน่ายครั้งแรก

จับกลุ่มผู้อ่านก็เป็นกลุ่มครอบครัว
เพราะว่าเนื้อหาเป็นวาไรตี้
มีทั้งสาระบันเทิงคอลัมน์ตอบจดหมายดูดวง
ซึ่งก็เป็นคอลัมน์ยอดฮิตที่ครองใจผู้อ่านมาเกือบ สี่ ทศวรรษแล้วนะคะ
อย่าว่าแต่เมืองไทยเลยถ้าไปเมืองนอก
คู่สร้างคู่สมนี้ก็มีวางขายนะ
คือคนในเมืองนอกก็ได้อ่านนะคู่สร้างคู่สม
เกือบสี่สิบปีนะประมาณสามสิบเจ็ดปีได้

แต่ผมยังไม่เกิดโอ้โหน่าเสียดายเหมือนกัน